พระรูปหนึ่งนะคะขี่สามล้อพ่วงข้าง

ปรากฏว่าเพิ่งออกมาได้หน้าวัดเองค่ะ
แล้วก็พุ่งชนรถของพระอย่างเต็มแรง
พระเนี่ยกระเด็นตกจากรถเท่านั้นไม่พอ
รถอีกสองคันที่ขับตามมาข้างหลังอะค่ะ
เบรกไม่ทัน ทับร่างท่านซ้ำไปทั้งสองคันอืม
สุดท้ายมรณภาพเลยนะคะแล้วเหตุการณ์คือเกิดขึ้นหน้าวัดเลยค่ะ
เป็นวัดนิคมสามัคคีชัยนะคะอยู่ที่นิคมสร้างตนเองโคกตุมจังหวัดลบบุรี
ส่วนด้านหน้าขวาก็มีร่องรอยการเฉียวชนด้วย
ใกล้กันพบจักรยานสามล้อปั่นสีเหลืองนะคะล้อหลังทั้งสองล้อเนี่ยบี้แบนเลย
ไปอีกประมาณสิบเมตรก็พบร่างของพระสงฆ์ได้รับบาดเจ็บอยู่หนึ่งรูป
ทราบชื่อคือพระเป่งสุขสมจิตอายุหกสิบเก้าปีค่ะก็เป็นพระลูกวัดนิคมสามัคคีชัยนี่แหละ
คือปกติแล้วเนี่ย พระรูปนี้เนี่ยก็มักจะขี่รถสามล้อคันโยกออกมาจากประตูวัดบิณฑบาตทุกเช้าอะนะคะ
แต่จังหวะเช้ามืดที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี้ยจังหวะคงไม่ดีอะค่ะ
กระบะก็พุ่งชนท่านเต็มแรงเลยสอบสวนคนขับรถกระบะก็คือนายพิเชษน้อยเพ็งนะคะ
บอกว่าก็ขับมาตามปกตินะแต่พอถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
อยู่รถสามล้อที่พระออกบินทบาทข้ามถนนในระยะกระชั้นชิด
เขาก็เลยเบรกไม่ทัน ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณสักตีห้าครึ่งค่ะเธอตื่นมาทำกับข้าว
แล้วอยู่อยู่ได้ยินเสียงดังโครม ตกใจก็เลยรีบวิ่งออกมาดู
เห็นพระรูปหนึ่งนอนนิ่งอยู่กลางถนนแล้วก็เห็นสามล้อคันโยกสีเหลือง
อยู่ใกล้กระบะคันที่ชนด้วยเธอบอกเห็นปุ๊บเธอมั่นใจเลยว่า
พระที่ถูกชนต้องเป็นหลวงตาเป่งแน่แน่เพราะท่านมักจะออกมาบินทบาททุกเช้า
ด้วยรถคันโลกสามล้อนี่แหละ ทีนี้หลังจากชนเสร็จ
กระบะคันนั้นไม่ได้หนีไปไหนนะคะเขาก็จอดนิ่งอยู่กับที่
ประเด็นมันคือรถสองคันที่ขับตามหลังมาค่ะเห็นกระบะจอดอยู่
น่าจะขับมาด้วยความเร็วก็เลยต้องเบี่ยงขวาเพื่อหลบรถกระบะ
ทีนี้พอเบี่ยงขวาหลบพ้นไปแล้วเนี่ยเขาเบี่ยงกลับเลนเดิม
เพราะว่าถนนมันเป็นสองเลนสวนกันไงคะพอเบี่ยงกลับเข้ามาเลนเดิม
ก็เจอร่างของหลวงตาเป่งนอนอยู่กลางถนนนะคะ
อืมก็ทับซ้ำไปเลยทั้งสองคันทำให้หลวงตาเป่งเนี่ยนะคะ
ข้อเท้าขวาหักจนกระดูกโผล่ซี่โครงหน้าอกหัก
ประถมพยาบาลแล้วแต่สุดท้ายก็ช่วยไว้ไม่ได้

แต่ว่ามองไปอีกทีเห็นรถที่ชนน่ะเห็นรถท่านน่ะ
คาอยู่ที่ล้อรถใช่ไหมก็นึกว่าพระองค์นี้แน่
เออหลวงตาเป่งแน่ เสร็จแล้วรถมาข้างหลัง
สักเดียวอึดใจเดียวรถพลิกอัพมันก็ ทับร่างกันไปอีกรอบ
รถคันข้างหลัง รถข้างหลังมาน่ะแบบมันมาอย่างไวอะ
แล้วมันไม่หลบใช่ไหมแล้วมาพอมาหลบรถคันที่ชน
รถคนที่ชนเขาอยู่ริมถนนน่ะ
มันก็ขับมาแต่แล้วมันก็จะมาซ้ายอะเนอะ
ก็ทับร่างท่านพอดีสองคัน
ด้านพระครูภาวนาปรีชาเจ้าอาวาสวัดนิคมสามัคคีชัยก็บอกว่า
หลวงตาเป่งเนี่ยแกเป็นคนนนทบุรี
มาบวชที่วัดนี้ได้สิบสามพันศาแล้วค่ะ
ที่ผ่านมาก็เคยเตือนหลวงตาเป่งนะคะว่า
เวลาออกบินทบาทต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุนะ
เพราะว่าอายุอนามท่านก็หกสิบเก้าปีแล้วอะค่ะ
ก็ถือว่าสูงวัยแล้วเหมือนกัน

หลวงตาเป่งออกไปบินทบาทเช้ากว่าปกติด้วย

แต่วันนั้นเนี่ยไปตีห้าครึ่งอะค่ะ

แล้วพอตอนที่มีชาวบ้านวิ่งมาบอก
เจ้าอาวาสบอกหลวงตาเป่งถูกรถชนเนี่ย
เจ้าอาวาสก็ตกใจนะคะรีบออกมาดู
ซึ่งหลวงตาเป่งเคยสั่งเสียเอาไว้บอกว่า

ซึ่งน้องสาวก็มาติดต่อขอรับศพไปแล้วนะคะ

พูดคุยกันกับญาติของหลวงตาเป่งแล้ว
เขาเองก็ยินดีรับผิดชอบทุกอย่าง

ตำรวจสพโคกตูมก็อยู่ระหว่างสอบสวน

ทับร่างหลวงตามาสอบสวนเพิ่มเติมด้วยนะคะ